ท่านผู้ชมครับ ใครซื้อบุฟเฟ่แซลมอน ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับร้านอาหารญี่ปุ่นร้านนี้ไว้บ้าง
อืม ค่ะ อืม ไม่รู้ว่าถึงวันนี้ท่านเป็นอย่างไร ยังรอกันอย่างมีความหวังหรือไม่
เจ้าของร้านนะฮะเราก็อยากคุยด้วยนะครับเผื่อท่านจะติดต่อมาอยากชี้แจงอะไรก็บอกได้ ค่ะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มขึ้นอย่างนี้นะคือทางลูกค้าที่เขาซื้อวอยเชอร์
หรือว่าซื้อคูปองเอาไว้กับบุฟเฟ่ปลาแซลมอนสุดถูก
ราคาหัวละร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถ้าบวกแวตเข้าไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็แค่สองร้อยสิบสองบาท
ชื่อดังนะครับมีเกือบสามสิบสาขา ชื่อดารุมะใช่ไหม นี่ฮะทีนี้อยู่ดีๆเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
เมื่อวันศุกร์ที่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะฮะ ลูกค้าเนี่ยเขาจะไปกินกัน
ปรากฏว่าทุกสาขาเลย ปิดป้ายหน้าร้านบอกปิดปรับปรุงระบบหนึ่งวัน
นี่นะฮะ หลายคนก็เริ่มกังวลใจแล้วว่าเอ๊ะมันยังไงกัน
ปิดปรับปรุงระบบหนึ่งวันทางร้านต้องขออภัยด้วยค่ะ
นี่ฮะเป็นแบบเนี้ยทุกสาขาเลย ค่ะ
หลายคนก็เริ่มกังวลใจเพจเฟซบุ๊คกลุ่มคนรักบุฟเฟ่ก็
ก็ลงเรื่องนี้เอาไว้เขากังวลว่า
มันจะซ้ำรอยเหตุการณ์ร้านอาหารทะเลชื่อดังแหลมเกต
เมื่อสองปีก่อนหรือเปล่าค่ะขายวอยเชอร์อาหารทะเล
แล้วอยู่ดีดีก็ปิดร้านไปเลย นี่ไม่รู้ตอนนี้เขาคืนงงคืนเงินกันไปถึงไหน
ยังไงบ้างแล้วว่าเรียกร้องยังไงกันได้บ้าง
นี่ฮะวันนี้หลายคนก็ไปนะ วันศุกร์ใช่ไหมปิดปรับปรุงระบบ
เมื่อวานก็ยังปิดปรับปรุงระบบ อ้าว
วันนี้ก็ยังปิดปรับปรุงระบบ ตกลงมันยังไงกัน สามวันแล้วนะ
วันนี้คุณสุชาดานะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
ไปตามห้างต่างที่เป็นสาขาของร้านนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือก็ยังปิดอยู่นี่แหละแต่ลูกค้าหลายคนบางคนเขาก็มานะ อ่า ค่ะ
ที่เขาแวะเวียนมาบางคนก็มาดูเอ๊ไม่เปิดจริงเขาก็ไป
นี่ฮะบางคนก็บอกยังมีความหวังว่าก็มาดูหน่อย
เผื่อเขาจะเปิดอืมทางร้านก็ยังมีป้ายปิดแบบนี้อยู่นะครับ
ที่ปิดเอาไว้หน้าร้าน คุณสุชาดาได้คุยกับผู้จัดการร้านนะฮะ
ผู้จัดการร้านคนที่โพสต์ชี้แจงในกลุ่มคนรักบุฟเฟ่
คือตอนที่กลุ่มคนรักบุฟเฟ่เขาลงเรื่องนี้แล้วคนเข้ามาแบบโอ้โห
วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแล้วก็ถามหาความรับผิดชอบจากทางร้านอาหารญี่ปุ่นร้านนี้เนี่ยนะฮะ
ซึ่งทางเจ้าของถ้าอยากชี้แจงบอกได้นะครับ ค่ะ
เราจะได้ฟังฟังจากท่านด้วยว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นแต่ผู้จัดการร้านเนี่ยของสาขาหนึ่งนะ
ค่ะ อืม เขาเป็นคนโพสต์เข้าไปเอง เขาบอกเขาขอชี้แจงหน่อย
คือบางคนโทรเข้ามาบางคนมาที่ร้านอะไรเนี่ยหรือว่าโทรเข้ามามาที่ร้านไม่เจอใคร
เข้ามาทางเพจเฟซบุ๊คของร้านของสาขาถล่มบรรดาลูกจ้างพนักงานเนี่ย
ขอชี้แจงหน่อยว่าบรรดาผู้จัดการร้านหรือว่าลูกจ้างที่ร้านเนี่ย
ไม่รู้เรื่องการอยู่ดีก็ปิดร้านหายเงียบไปเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ค่ะ เธอชี้แจงเบื้องต้นก็คืออยู่ดีดี
เช้าวันที่สิบเจ็ด มิถุนายนที่มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนฟ้าผ่า
เพราะนายจ้างเนี่ยที่เป็นเจ้าของใหญ่เจ้าของร้านเนี่ยอยู่ดีเนี่ยเขาดีดตัวเองออกจากกลุ่มไลน์ทุกกลุ่มเลย
อืม ทุกคนก็แบบงงว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่าก็จะมีคือแต่ละสาขาก็จะมีคนที่ร่วมลงทุนในแต่ละอัน
แต่อันนี้ที่บอกว่าออกจากกลุ่มไลน์เนี่ยคือคนแรกคนใหญ่สุด
ใช่ แล้ว เงินทุนหมุนเวียนค่าของค่าของต่างที่มันต้องส่งมาที่ร้านทุกสาขา
มันนิ่งไปหมดเลยใช่ไหมคะ มันมันกลายเป็นแบบ ศูนยากาศช็อตไปเลย
เออ ก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะจะเอายังไงเราจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไง
ค่ะ มันก็เลยเป็นที่มาของการปิดป้ายที่หน้าร้านว่าปิดปรับปรุงระบบหนึ่งวัน
อืมผู้จัดการร้านลูกจงลูกจ้างทุกคนไม่รู้เหมือนกัน
แต่ณวันนี้เนี่ยคุณสุชาดาไปคุยด้วยเนี่ย ผู้จัดการร้านร้านนี้นะของสาขาตรงนี้ที่เขาทำมาสี่ปีเนี่ยเขาบอกว่า ทุกคนก็ทำใจกันแล้วล่ะ
ค่ะ สงสัยจะมีปัญหาแน่ ลองฟังดูนะฮะ อืม
ก็อยากจะชี้แจงให้ให้ให้กระแสข่าวที่มันแบบไปหลายทิศทางได้ได้กลับมาเข้าใจตรงกันสักทีหนึ่ง
เรื่องเรามันไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้มีการวางแผนล่วงหน้าระหว่าง พนักงานในร้านหุ้นส่วนแฟรนไชส์หรือว่าเจ้าของร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่ได้มีการวางแผนล่วงหน้ากันแค่นั้นเองก็คือแค่อยากจะบอกว่าทั้งตัวพนักงานเองแล้วก็หุ้นส่วนทุกคนเขาก็มารู้เรื่องพร้อมกันแล้วก็ช็อกพร้อมๆกัน
แล้วตอนนี้พนักงานทุกคนก็เหมือนกับว่า มันไม่มีหัวเขาไม่มีที่พึ่งเขาก็รอฟัง ฟังจากฟังข่าวคราวจากจากพวกหนูที่เป็นแค่ผู้จัดการสาขาแล้วก็รวมกลุ่มกันคุยกันปรึกษาหาทางออกให้ให้ลูกน้องในกลุ่มค่ะ
คือหลายคนเนี่ยเขาก็เหมือนกับถูกโจมตีไปด้วยหรือว่าทัวร์ลงไปด้วยว่าเอ๊ะเงินที่เก็บค่าไปแล้วที่ค่าใบคูปองอะ จ่ายงงจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบไหนจะคืนหรือไม่คืนอะไรยังไงเนี่ยก็เลยอยากชี้แจงว่าเขาไม่รู้เรื่องจริง ๆต้องเป็นเจ้าของใหญ่จริงๆ ค่ะ ค่ะอืมค่ะ
ผู้ชมครับผู้จัดการร้านคนนี้บอกกับเรานะครับบอกว่าตอนนี้ร้านทั้งหมดมีสามสิบสาขาได้นะครับอย่างสาขาของคนที่คุยกับเราเนี่ยเป็นสาขาที่สิบสามที่เปิดหากรวมพนักงานของหมดทั้งหมดทุกสาขานะสองร้อยกว่าชีวิต
เท่ากับว่าตอนนี้ทุกคนตกงานกระทันหัน คุณสุชาดาได้คุยกับผู้เสียหายคนหนึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
เธอบอกเธอซื้อ voucher เนี่ย บุฟเฟ่ปลาแซลมอนสุดถูกเนี่ยคุณ อรัชพร เธอซื้อ สองพันหกร้อยยี่สิบแปด ใบ รวมเงินทั้งหมด ห้าแสนห้าหมื่น เกือบ ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ โอ้โฮ
แสนหก ถามว่าทำไมซื้อเยอะอย่างนี้เธอบอกเธอยอมรับเธอเป็นทั้งผู้บริโภคและเป็นแม่ค้าวอยเชอร์ ซื้อเยอะมากเลยค่ะ
ก็คือเอาไปปล่อยต่อด้วย นี่ฮะทีนี้ปัญหาก็เกิดขึ้นกับกับคนที่มาซื้อต่อจากเธอด้วยอะ ไม่รู้จะทำมันยังไงเหมือนกันตอนนี้เธอบอกเธอเครียดมาก ค่ะ
ไม่เคยคิดว่าจะตัวเองจะโดนนะคะแบบเรื่องการโกงอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองแต่พอแบบมาเกิดขึ้นมันก็จะแบบช็อกๆหน่อยตอนแรกที่รู้ว่าแบบเจ้าของร้านบินนี่คือแบบขับรถอยู่ด้วยค่ะ มือไม้สั่นไปหมดคือแบบทั้งคูปองในมือสั่นทั้งมือสั่นแบบ ยังไงต่อดีขับรถไปด้วยก็มองทางเบลอไปหมดเลยค่ะแบบ

ฮะคุณเจนบอกกลับมาก่อน อยู่ในมือเนี่ยคูปอง voucher เนี่ย สองพันหกร้อย กว่าใบ ซื้อมาเนี่ยห้าแสนห้าโอ้โหท่านผู้ชมฮะทางสคบนะครับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค อือฮึ มือสั่นเลยอะค่ะ
บอกว่าผู้ที่เป็นผู้เสียหายจากคูปองจากวอยเชอร์อาหารญี่ปุ่นของร้านนี้
สามารถนำหลักฐานการจ่ายเงินไปร้องที่สคบได้นะครับ
หรือไปติดต่อกับธนาคารเพื่อขอเงินคืนได้
เขาจะใช้ช่องทางไหนขอเงินคืนจากแบงค์ได้ด้วยเหรอ

หรือท่านลองถามสคบก่อนก็ได้นะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับนี่อันนี้ช่องทางร้องเรียนจากสคบนะ
พรุ่งนี้ทนายรัชพลศิริสาครบอกกับไทยรัฐทีวีบอกว่าบ่ายสามนะครับ
จะพาผู้เสียหายสิบเอ็ดคนที่มาร้องยังทนายรัชพลนะ
รวมความเสียหายสิบเอ็ดคนเนี่ยล้านสองนะ ล้าน
แสนเก้าหมื่นแสดงว่าสิบเอ็ดคนนี้อาจจะเหมือนคุณเจนที่ซื้อไว้หลายใบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ส่วนลูกจ้างของร้านอาหารญี่ปุ่น
ที่ต้องกลายเป็นว่าร้านเนี่ยช็อตไปเลยต้องปิดแบบฟ้าผ่าเลยเนี่ย
ก็สามารถไปร้องเรียนได้ที่กระทรวงแรงงาน

โอ้โหไม่รู้ท่านหายไปไหนอยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมบอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นะครับ
ใช่ค่ะ ติดต่อมาได้นะคะ เอาช่วง